สมุทรปราการนี่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันเอ๊ะช่วงนี้เปลี่ยนจาก
ปืนมาเป็นมีดกันเหรอคะแทงกันเป็นว่าเล่นเลยที่สมุทรปราการค่ะ
เจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือนะคะอยู่ที่ร้านดี
พอแทงเสร็จคนร้ายหนีไปนี่เจ้าตัวต้องกลั้นใจปิดร้านอะ
ครับแล้วเดินออกมาขอความช่วยเหลือทั้งที่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
โดนแทงเข้าไปเนี่ยราวนมข้างซ้ายหนึ่งแผลแล้วก็ที่คางอีกหนึ่งแผล
เลือดก็คือไหลอาบร่างเลยนะคะ
คนเจ็บคือนายชวลิศพันชนะวัยสี่สิบห้าปีอะค่ะ
โอ้โหตรงจุดเกิดเหตุนี่มีรอยเลือดอยู่ที่หน้าประตูหน้าร้าน
ซ่อมโทรศัพท์ด้วยนี่ค่ะมาสภาพนี้เลยนะคะ
เราส่งคุณวีรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดหน่อยว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง
เจอคนร้ายค่ะ เห็นเลยว่าคนร้ายเนี่ยปั่นจักรยานมุ่งหน้า
มาทางตลาดที่เกิดเหตุนะคะ ตรงนี้คือร้านเกิดเหตุ
คนร้ายปั่นจักรยานมาแบบนี้เลย
กล้องตัวแรกไปไปดูกล้องอีกตัวหนึ่งข้างตลาดนะคะ
ช่วงเวลาห้าทุ่ม ก็จะเห็นคนร้ายเดินมาที่ซอยข้างตลาด
แล้วไปหลบอยู่ที่ร้านขายผักนี่ค่ะ
ค่อยเดินมาช้าๆนี่แหละ แล้วก็ไปหลบอยู่ตรงร้านขายผัก
ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีจะเห็นคนร้ายเนี่ยค่อยดึงผ้าที่อยู่บนโต๊ะ

คือเอาผ้าคลุมง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ

เนี่ยค่อยเอื้อมไปหยิบผ้าแล้วก็ดึงผ้าออกมาแล้วเอาไปพรางตัว
ทุ่มสี่สิบห้านาทีคนร้ายก็เดินออกจากร้านขายผัก
โดยเอาผ้านี่คลุมมาทั้งตัวแบบหัวจดเท้าเลย
ย่องไปข้างตลาดซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือที่เกิดเหตุนะคะ

พอไปถึงคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุทันทีนะคะ
ทั้งที่นายชวลิตคนเจ็บก็นั่งอยู่ในร้าน

ยืนด้อมๆมองๆอยู่พักนึงแล้วมุดเข้าไปหลบที่ใต้ท้องรถค่ะ

เดินเป็นผีเลยเอาจริง

ยืนมองอยู่พักนึงแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถค่ะ

ซึ่งตอนนั้นนายชวลิตที่เป็นช่างซ่อมมือถือก็ยังคงนั่งทำงานอยู่ในร้านนะ

ย่อแล้วย่อแล้ว แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
รอจนเที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะคะ
คนร้ายตัดสินใจออกมาจากใต้ท้องรถแล้วค่ะ
แล้วปีนข้ามรั้วเหล็กที่อยู่หลังร้านซ่อมโทรศัพท์

ออกจากใต้ท้องรถที่ซ่อนมาครึ่งชั่วโมง
ปีนข้ามรั้วเหล็กหลังร้านไปไปซ่อนหลบอยู่หลังตู้กระจกอีกนี่
เขามีขั้นมีตอนนะเนี่ยดู ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆหมอบหมอบคลานคลานเข้าไปทางหน้าร้าน
แล้วสักพักออกมานั่งที่เดิม
สลัดผ้าที่คลุมตัวออกจนเหลือแต่ผ้าเช็ดตัวที่คลุมช่วงล่างไว้
มองซ้ายมองขวาดูลาดเหล่า

นี่กลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะถอดผ้าออกครึ่งนึงละ
มองซ้ายมองขวาดูลาดเราเสร็จปุ๊บไม่เห็นใคร
ปีนข้ามตู้กระจกไปแทงนายชวลิตเลยค่ะ
นี่ดูนะเห็นไหมเอาผ้าออกแล้วเหลือผ้าขนหนูเนี่ยพันท่อนล่างอยู่เห็นป่ะ
แล้วดูนะเขาทำทุกอย่างเชื่องช้ามากเลยนี่เราไม่ได้สโลภาพนะคุณผู้ชม ครับ

เราไม่ได้สโลภาพจริงนะช้ามากเลย
เหมือนย่องย่องย่องย่องเหมือนกลัวว่าคนเจ็บจะรู้ตัวปีนเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็ไปแทงเขา
แล้วก็มีการยื้อยุดกันอยู่ข้างในอยู่พักนึงนะคะ
พอเห็นว่านายชาวลิตต่อสู้เนี่ยคนร้ายก็เลยกระโดดออกจากตู้กระจก
ปีนข้ามรั้วออกจากจุดเดิมแล้ววิ่งหนีไปทางหน้าตลาดนี่นี่เห็นไหม
ยื้อยุดกันแล้วนี่นี่ ชาวลิตก็สู้นะคะ คนร้ายก็กระโดดออกมาปุ๊บนี่วิ่งหนีออกไปเลย
นายชวลิตนี่พอเห็นคนร้ายวิ่งหนีออกไปปุ๊บนายชวลิตก็ออกมาชะโงกดูเพื่อจะตามคนร้ายเหมือนกัน
แต่ตามไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องปิดร้านแล้วก็เดินออกไปหิ้วร่างโชคเลือดไปขอความช่วยเหลือกับพนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะ
คนร้ายนี่นี่เห็นไหมวิ่งผ่านอพาร์ทเมนต์แล้วก็หนีไปเลยนี่วิ่งแบบประตูเป๋เหมือนกันแต่ว่าสับเท้าอย่างเร็วเลยนะคะ
โอ้นี่จังหวะหนีเนอะ หนีเลย นายชวลิตเล่าบอกนะคะว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นั่งอยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์คือเขาเป็นหุ้นส่วนด้วยเป็นช่างซ่อมด้วย
อยู่อยู่ก็มีคนร้ายที่เป็นชายชาวเมียนมาร์ค่ะเดินเข้ามาในร้านเอาผ้าห่มคลุมที่หัวของเขา
แล้วก็เอามีดแทงจากข้างหลังเขาสู้กลับคนร้ายก็เลยหนีไปนี่เขายังไม่รู้เลยว่าคนร้ายแทงเขาทำไมอะค่ะ
ว่าร้านนี้ก็มีหุ้นส่วนสองคนคือตัวเขากับคุณชวลิตคนเจ็บนี่แหละ
ปกติแล้วเขาจะเข้ามาตอนกลางวันส่วนคุณชวลิตจะมาดูกลางคืน
แล้วก็จะอยู่จนดึกเพราะอยู่ซ่อมโทรศัพท์ที่ลูกค้าเอามาฝากเอาไว้
เมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้เลยว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาตอนไหนอะเพราะจังหวะที่คนร้ายปีนตู้กระจกเข้ามาเนี่ย
คือคุณชาวลิตนั่งหันหลังอยู่แล้วเล่นเกมกำลังใช้สมาธิไง
เลยไม่ทันระวัง คนร้ายมันก็เลยย่องย่องย่องย่องย่องเนี่ยค่ะ
คิดว่าคนร้ายคงเตรียมการมาเป็นอย่างดีแต่เคราะห์ดีที่ตอนนี้อาการของคุณชวลิตเนี่ย

มันมีผ้าเตรียมมาคุมผืนหนึ่งแล้วมันก็คุมผ้ามาอีกผืนหนึ่ง
แล้วก็มีการต่อสู้กัน ใช่สู้กัน เห็นว่าปีนกระจกเข้ามาเลย
ปีนตู้เล็กเข้ามา มันเข้ามาด้านนี้
ดูลักษณะเหตุการณ์มันเหมือนกับตั้งใจจะเข้ามาชิงทรัพย์ในร้าน
ว่าน่าจะเป็นนั้นแหละแต่มันวางแผนมาด้วย
แต่มันไม่น่าถึงขั้นกับเอา
เอาของมีคมมานะมาเสียบเราก่อนนะนะ
ถ้าสิ่งมันต้องจี้ต้องอะไร
ด้านเจ้าของร้านขายผักที่คนร้ายแอบเข้าไปหลบ
แล้วก็ไปเอาผ้าเนี่ยมาคลุมตัวเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าวันที่มาขายของก็สังเกตเห็นนะว่า
ผ้าที่เอาไว้คุมผลักมันหายไปไหนเนี่ย
ชาวบ้านมาบอกว่าเจอผ้าอยู่หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็มาบอกว่าคนร้ายขโมยผ้าไปคลุมพรางตัว

ก็บอกโอ้โห ตกใจหมดเลยอะนี่ยังดีนะ
ที่ไอ้ของส่วนอื่นที่เขาวางไว้เนี่ยไม่ถูกหยิบหยิบไปด้วย
เมื่อคืนเขาก็บอกว่าฝนตกลมมันแรง
ผมก็ว่าเออสงสัยลมมันพัดแล้วก็สงสัยมันหล่นที่ถนน

เพราะผมไม่รู้ของใครเขาก็คงเก็บไปทิ้งมั้ง

มารู้อีกทีก็ตอนสายที่ไปขายตอนตอนเช้า
ที่ตลาดเขาค่อยพูดให้ฟังว่าเออเมื่อคืนเขา

เขาก็ให้ดูว่าเออที่ร้านคุณมีอะไรหายหรือเปล่า

มีแต่ผ้าห่มหายแค่นั้นครับ

โอ้ยเพราะความความคงคงไม่ละครับ

ทางคดีนะคะตำรวจสภบางพลีบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ

ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนนะคะ
แล้วก็ในร้านตอนนี้ยืนยันว่าไม่มีทรัพย์สินศูนย์หายด้วยค่ะ